คุณผู้ชมไปดูความเชื่ออีกหนึ่งความเชื่อสำหรับคนค้าขายนะคะ
เขาเชื่อว่าตรุษจีนปีใหม่จีนต้องเปลี่ยนสารเจ้าใหม่
เพื่อที่จะได้ค้าขายดีขึ้นกำไรดี
แล้วเขาก็เอาสารเจ้าอันเก่าเนี่ยนะคะไปทิ้งไว้ตามทางที่สาแก้ว
ตำรวจเขาออกมาบอกเลยทำแบบนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายค่ะ
ตำรวจภูทรคลองลึกพร้อมเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองอรัญญประเทศ
จังหวัดสะแก้วลงพื้นที่ตรวจสอบ
ริมถนนสายสุสานบ้านวังปลาตอง
ก็พบสารเจ้าหรือที่ชาวจีนเขาเรียกกันว่าตีจูเอี้ยจำนวนมาก
ทั้งเล็กทั้งใหญ่ถูกทิ้งเอาไว้เกลื่อนอย่างนี้เลยค่ะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็เจอชาวบ้านบางคนนะ
เลือกเก็บสารเจ้าที่ทำจากไม้แกะสลักขนาดใหญ่และมีความสวยงาม
คือเขาจะเอาไปขัดไปทาสีใหม่แล้วก็รีไซเคิลไปขายต่อค่ะ
คือก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขามาร้องเรียนบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ

มีพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชามาขายในตลาดโรงเกลือ

แล้วก็อุปกรณ์การไหว้เจ้ามาทิ้งเอาไว้เกลื่อนถนนอย่างที่เห็น

การนำสารเจ้าที่มาทิ้งไว้ริมถนนแบบนี้ผิดกฎหมายสาธารณสุขนะคะ
ผิดกฎหมายสาธารณสุขของเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ
จะถูกดำเนินคดีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท

ตอนนี้เทศบาลก็ประสานไปยังโรงเจ
หรือว่ามูลนิธิสว่างธรรมสถานอรัญญประเทศ
ให้ร่างทรงเทพเจ้ามาทำพิธีถอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิงสถิตอยู่ที่สารเจ้าออกไปก่อน
แล้วก็จะนำไปเผาทำลายที่บ่อขยะของเทศบาลต่อไปค่ะ

การที่เขาเอาสารเจ้ามาทิ้งแบบนี้
เป็นประเพณีของชาวเขมรเชื้อสายจีน

เขาบอกว่าถึงตรุษจีนปีใหม่แล้ว
ก็ต้องเปลี่ยนสารเจ้าที่ใหม่เป็นประจำทุกปี

พ่อค้าแม่ค้าชาวเขมรรู้เรื่อง
ว่าการนำสารเจ้าที่ไปทิ้งตามริมถนนแบบนี้ผิดกฎหมายค่ะ
ถ้าจะต้องทิ้งเอาไปทิ้งในสถานที่ทิ้งขยะ

และถ้าหากว่าเจอใครทิ้งสารเจ้าริมถนนแบบนี้อีก